กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะ
ที่จังหวัดเลย มีเจ้าของร้านอาหารร้านหนึ่ง ค่ะ อืม
ถูกลูกค้าที่มานั่งดื่มเบียร์เนี่ยยิงจนเสียชีวิต ยิงเลยเหรอคะ?
แต่คนยิงเนี่ยเขาบอกว่าเขาทำปืนหล่น
ปืนมันเลยลั่นโดนผู้ตาย ทางฝั่งเมียของคนตายที่เป็นเจ้าของร้านอาหารเนี่ยไม่ปักใจเชื่อนะฮะ และกังวลมากเพราะว่ามือยิงเนี่ยได้รับการประกันตัวไปแล้ว มีช่วงเวลาเกิดเหตุในร้านแห่งนี้นะครับไปดูนะฮะ ค่ะ อืม
นี่เป็นช่วงชุลมุนวุ่นวาย หลังจาก เจ้าของ ร้านถูกยิง แล้วก็นอนอยู่กับพื้น เห็นไหมฮะ คือผู้ก่อเหตุนะที่เป็นเจ้าของปืนที่เป็นมือยิงเนี่ย ก็ช่วยเหลืออยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนะ ใช่ค่ะ เนี่ย มีจังหวะ อ้อ ค่ะ ใช่เขา

ใช่ เห็นไหม เต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวายไปหมดตอนนั้น ค่ะ
บางคนก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นใครยิง
ใช่ฮะนี่คือเจ้าของร้านอาหารนะครับ

ตีหนึ่งนะ ของคืน ที่ผ่านมา

ช่วงที่พาเจ้าของร้านที่ถูกยิงไปส่งโรงพยาบาล

ก็จะเห็นว่าคนที่เป็นเจ้าของปืนที่เป็นคนยิงเนี่ย

ปืนมันหล่นกระสุนเลยลั่นไปโดนผู้ตาย
นี่คือ คนที่เป็นเจ้าของปืนคนก่อเหตุคนยิง
ส่วนผู้ตายนะครับชื่อนายจักริจพรมมาศอายุสามสิบสองปี
เป็นเจ้าของร้านอาหารในตะบลหนองหินอำเภอหนองหินจังหวัดเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
กระสุนเนี่ยเข้าใต้ราวนมด้านขวานะฮะบาดเจ็บสาหัส สุดท้ายเสียชีวิตนะครับ
คนที่ยิง นะชื่อนายอิทธิชัยพิมพ์ใจชื่อเล่นชื่อน็อต อายุสามสิบห้าปี
ในคลิปเนี่ยใส่เสื้อสีเทากางเกงขาสั้น นะฮะ
ในคลิปในเหตุการณ์ที่เกิดเหตุก็จะเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่ถูกยิง
พร้อมกับช่วยพาตัวส่งโรงพยาบาลหนองหินด้วย ค่ะ

เก้ามม ของตัวเขาเองเนี่ยของนายอิทธิชัยเนี่ยนะฮะ
ทิ้งไว้ที่ข้างรถของตัวเอง นี่คือปืนนะฮะที่ใช้ก่อเหตุ ค่ะ

แต่เอากระสุนปืนกับปลอกกระสุนปืน ไปทิ้งในชักโครกของห้องน้ำชายที่โรงพยาบาลหนองหิน

คือนายอิทธิชัยหรือว่าน็อตเนี่ย พาผู้เจ็บที่สุดท้ายเสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
ก็คือคุณจักริตเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลหนองหินด้วย ค่ะ
แต่เอาปลอกกระสุนปืนกับกระสุนปืนไปทิ้งในชักโครกของห้องน้ำชาย
หลังจากนั้นเขาก็หนีหายไปจากโรงพยาบาล

ช่วยตั้งแต่ที่ร้านจนพาขึ้นรถไปส่งโรงพยาบาลแล้วหายไปจากโรงพยาบาล

ก่อนที่วันต่อมาผู้ใหญ่บ้านที่เป็นพ่อของเขา
จะพาน็อตที่เป็นลูกชายมามอบตัวกับตำรวจสพนหิน

อิทธิชัยเนี่ยเขาอ้างว่าเขาไม่ได้ยิง

แต่ตอนเกิดเหตุเนี่ยเขาทำปืนตกพื้น

ขณะที่กำลังจะก้มไปหยิบไฟแชคเพื่อจุดบุหรี่ปืนตกพื้น
ค่ะ กระสุนมันเลยลั่น ไปโดนผู้ตายที่เป็นเจ้าของร้านอาหารที่มาคิดเงินอยู่แถวนั้นพอดี
หลังจากนั้นพ่อพามามอบตัว แล้วก็ใช้หลักทรัพย์เป็นเงินหนึ่งแสนบาท

วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
ไปคุยกับภรรยาของนายจักริดพรมมาศ
อายุสามสิบสองปีเจ้าของร้านอาหารที่ถูกยิงเสียชีวิต

คุณวรรณญาอายุสามสิบสี่ปีนะฮะ
คุณวรรณญาเป็นภรรยาของผู้ตาย
บอกว่าคืนวันเกิดเหตุเนี่ย
คนที่เป็นคนยิงนะฮะคือนายอิทธิชัย
มากับเพื่อนขับรถเก๋งกันมา
รถเก๋งนี่ทะเบียนจังหวัดหนองคายนะ
ติดตราสัญลักษณ์กู้ภัยแห่งหนึ่งในจังหวัดเลย

ขับมาจอดที่ร้านแล้วมานั่งดื่มเบียร์อยู่ในร้าน
ซึ่งสามีที่เป็นเจ้าของร้านไม่เคยรู้จักกับนายอิทธิชัย

นายอิทธิชัยที่นั่งอยู่ที่โต๊ะที่ร้าน
อยู่ดีก็ใช้ปืนยิงสามีเธอ
ตอนที่สามีเธอกำลังยืนเช็คบิน

มีกล้องวงจรปิดอยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านนะครับ

นี่ฮะเธอบอกเธอเลยใช้เป็นหลักฐานเนี่ย
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับคนก่อเหตุ
เพราะว่าในคลิปที่เห็นเนี่ยเธอบอกมันชุลมุนวุ่นวายไปหมด

เธอบอก จะเห็นผู้ก่อเหตุเนี่ย
ไปเลย อ่า ลุกเดินไป อ่า ซึ่งเธอบอก คือ ไปยิงสามีเธอ ที่กำลังยืนเช็คบิลอยู่ในร้าน อืม แล้วก็
ละมุนวุ่นวายอะไรกันเนี่ยนะฮะก็จะมีคลิปที่คนในร้านเนี่ย

แต่ทางคนก่อเหตุคือนายอิทธิชัยเนี่ย

เขาทำปืนหล่นตอนกำลังก้มไปหยิบไฟแชคจุดบุรี
กระสุนมันเลยลั่นไปถูกเจ้าของร้าน
นี่ตอนที่รถกระบะ มารับ เจ้าของร้านที่ถูกยิงไปโรง
พยาบาล สุดท้ายเสียชีวิตนะครับ ทีนี้ภรรยาของผู้ตายบอก
ว่า พอเห็นหลักฐานจากกล้องวงจรปิดของร้านที่อยู่ฝั่ง
ตรงข้ามเธอเชื่อว่า สามีเธอถูกยิงไม่ใช่อุบัติเหตุปืนลั่นเนี่ย
เธอก็เลยเอาหลักฐานเพื่อจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับคนก่อเหตุ
แต่ มารู้ตอนหลังว่า คนก่อเหตุเนี่ย ได้รับการประกันตัวออกไปแล้ว
แล้วเป็นลูกชายของผู้ใหญ่บ้านด้วย เธอก็เลยกังวลว่าคดีนี้
สามีของเธอที่เสียชีวิตไปแล้ว รวมทั้งเธอ จะไม่ได้รับความเป็นธรรมทางคดี
จากหลักฐานที่เราเห็นก็คือเจตนายิงเลยค่ะ
ไม่ปืนไม่หล่นเพราะล้วงออกมาจากกระเป๋าหน้าอกเลยค่ะ

ตรงนี้เราต้องการที่จะอธิบาย
ใช่ค่ะต้องการความจริงค่ะอย่างเดียวเลยคือต้องการความจริงค่ะ
เกรงกลัวอิทธิพลของผู้ก่อเหตุไหมครับ
ว่าเป็นลูกของ การเมืองท้องถิ่นอะไร
ก็ถ้าในพื้นที่ตอนนี้ยอมรับเลยว่าไม่ไว้ใจค่ะ
ทีนี้คลิปตอนที่เกิดเหตุเนี่ยฮะ

หรือว่าตอนที่พาคนเจ็บขึ้นรถไปส่งโรงพยาบาลเนี่ย
ก็แน่นอนว่าไม่ได้มี นายอิทธิชัยที่เป็นเจ้าของปืน

ภรรยาของผู้ตายภรรยาของเจ้าของร้านก็บอกว่าเขามากับเพื่อน

ท่านผู้ชมครับผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับเพื่อนของผู้ก่อเหตุนะฮะ
ชื่ออนุสิตกับอภิษฎนะฮะ

ให้ข้อมูลกับคุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
คืนวันเกิดเหตุเนี่ย มากับอิทธิชัยด้วยมานั่งดื่มเบียร์กัน ที่ร้านของผู้ตาย
โดยทางคุณอนุสิทธิ์ กับคุณอภิษฎ เป็นเพื่อนสมัยเรียน กับเจ้าของร้าน ก็คือผู้ตาย
ก็มานั่งดื่มเบียร์ที่ร้านนี้แต่ก็เลยชวน อภิชัยมาด้วย นะฮะ

อนุสิตกับอภิษฎบอกว่า
เขาออกไปสูบบุหรี่นอกร้านกัน
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นเนี่ยแหละ
แล้วก็เห็นว่าจักริดเจ้าของร้านที่เป็นเพื่อนเขาเนี่ยถูกยิง
ก็เลยรีบวิ่งเข้ามาช่วย
มันก็เลยไม่รู้ว่าช่วงนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
แต่ยืนยันว่าตัวของจักริดผู้ตายที่เป็นเจ้าของร้านกับตัวของอิทธิชัยที่เป็นเจ้าของปืน
เขาไม่เคยเจอกันไม่เคยมีปัญหาอะไรกัน

เขาคงเมาแล้วขาดสตินะผมว่าครับ
และอาจจะ เออครับ
รู้จักกันมาก่อนไหมเขาสองคน
ไม่รู้จักกันมาก่อนครับแล้วก็ไม่ได้มีเรื่องบาดหมางอะไรด้วยมานั่งก็คุยกันปกติครับปกติ
คุยเฮฮากันยังนี่เลยครับ

แต่ในระแวกพื้นถิ่นนี่ผมไม่ทราบจริงครับ
แต่เพื่อนร่วมงานเนี่ยถ้ารู้จักเพื่อนร่วมงานก็กินกันตามภาษานิดหน่อยครับ
กินหลังเลิกงานนิดหน่อยก็แยกย้ายครับ
จังหวะเพื่อนของผู้ตายแล้วก็ผู้ก่อเหตุนี่ออกไปสูบบุหรี่นอกร้านพอดีนะฮะ
แม่ถ้าในร้านมีกล้องวงจรปิดนี่จะชัดเลยนะว่าเกิดอะไรขึ้น
ท่านผู้ชมครับพ่อของผู้ตายนะฮะคุณพ่ออายุหกสิบห้าแล้วนะครับ
มั่นใจว่านายอิทธิชัยเนี่ยก่อเหตุตั้งใจยิงลูกชายนะครับ
ไม่ใช่ปืนลั่น ตอนนี้ทางครอบครัวกำลังพยายามรวบรวมหลักฐานให้ได้มากที่สุด
เพื่อไปแจ้งความกับตำรวจสพนหินเพิ่มเติม
ว่ามันไม่ใช่เรื่องของอุบัติเหตุไม่ใช่เรื่องของประมาท
แต่เป็นความตั้งใจ ขณะเดียวกันคุณพ่อของผู้ตายบอกว่า
มันก็อดมีคำถามในใจไม่ได้ เกี่ยวกับเรื่องทางคดี
ว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยตำรวจถึงให้ประกันตัวผู้ต้องหาคนที่เป็นคนที่ก่อเหตุเนี่ยง่ายจัง คลางแคลงใจมากเลยครับเรื่องนี้เพราะตำรวจไม่ได้ทำอย่างตรงไปตรงมาในลักษณะของ
คดี น่าจะ เอา เข้าคุกไว้ก่อนแล้วขอให้ตำรวจดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาให้ความเป็นธรรมกับทุกคนที่เกี่ยวข้อง ครับ ด้วย ตรงไปตรงมา ทางกฎหมายด้วยครับ
เราก็พยายามที่จะไปตรวจสอบอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ค่ะ
ฝั่งผู้ก่อเหตุที่มามอบตัวแล้วก็ได้ประกันตัวออกไปนะครับ
ไปที่บ้านของเขานะครับเป็นที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน
ในอำเภอผาขาวจังหวัดเลยนะฮะ
เจอแต่พ่อนะฮะไม่เจอลูกชายนะครับ
พ่อบอกว่าลูกชายเนี่ยซื้อปืนเนี่ย สั่งซื้อมาทางอินเตอร์เน็ต
ส่วนนี้คือรถคันที่ขับไปดื่มเบียร์ในคืนวันนั้นยังจอดอยู่นะครับ
แต่พ่อบอกว่าลูกชายไม่อยู่ที่บ้านนะฮะตอนนี้
ซื้อตามเน็ตอะไรอย่างนี้ ครับว่าเป็นปืนแบบซื้อตามเน็ต
แกอยู่ไหนพ่อไม่อยู่นี่ไหมหรือไม่ได้อยู่แล้ว แกพักผ่อนอยู่ไหนครับ
พ่อบอกลูกชายไปพักผ่อนอยู่ไหนก็ไม่รู้
แต่กระสุนนี่กระสุนจริงนะฮะ ค่ะ บอกว่าโดนแจ้งข้อหา
ตอนนี้คือเรื่องของประมาทกับเรื่องของพกพาอาวุธปืน
ท่านผู้ชมครับเราสอบถามไปยังตำรวจสพนหินนะฮะ
ตำรวจสพนหินที่จังหวัดเลยบอกว่าตัวของผู้ก่อเหตุ
ไม่มีพฤติกรรมหลบหนีนะครับมามอบตัวจึงอนุญาตให้ประกันตัว
พร้อมกับแจ้งข้อหาเรื่องกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่น
แก่ความตายกับเรื่องการพาอาวุธปืนและกระสุนปืน
ที่ไม่ได้รับอนุญาตนี่ฮะ ขณะเดียวกันทางฝั่งของญาติผู้ตาย
ถ้ามีหลักฐานต่างเพิ่มเติมต้องการแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
เกี่ยวกับเรื่องการตั้งใจ การจงใจเนี่ยนะฮะไม่ใช่เรื่องประมาทเนี่ย
ก็สามารถมาแจ้งความเพิ่มเติมได้เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ
ญาติของผู้ตายนะฮะ จะไปติดต่อเรื่องของรับศพมาประกอบพิธีทางศาสนา
และจะไปแจ้งความกับผู้ก่อเหตุเพิ่มเติม ว่าเป็นการตั้งใจยิง ไม่ใช่เรื่องของประมาท ค่ะ